มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีเขาอยู่แถวจรรย์สนิทวงอยู่คอนโด ค่ะ
คนรอบข้างเนี่ยหรือว่าเพื่อนเนี่ยติดหมด ตัวเขาก็ต้องไปตรวจ

ก็นัดนัดนัดรอคิวนะฮะ
คิวได้ไปตรวจเนี่ยคือวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่สุดท้ายไม่ทันฮะเสียชีวิตก่อนไปตรวจ
คือยังไม่รู้ว่าเขาติดโควิดหรือเปล่านะ
รอจะไปตรวจแต่วันนี้เสียชีวิตซะก่อนก่อนจะได้ไปตรวจนะครับ
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราตรวจสอบไปนะครับประมาณเกือบ
โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะสิบแปดนาฬิกานะครับ
คือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปรอที่จะนำศพของผู้ชายวัยสี่สิบห้าปีคนนี้
ที่เสียชีวิตในคอนโดเนี่ยออกมานะครับเป็นคอนโดแห่งหนึ่งแถวจรรย์สนิทวงศ์
เสียชีวิต ตอนสิบเอ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ เนี่ยมารอจนเย็นนะฮะ
เกือบสิบแปดนาฬิกานะครับห้องพักอยู่บนชั้นหกของคอนโด
ผู้ชายคนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับเพราะว่ารอตรวจอยู่นะครับ
ข้อมูลจากเพื่อนสนิทของเขานะฮะสมมุติว่าเขาชื่อเอกก็แล้วกันนะ
เพื่อนเขาชื่อบิวเป็นชาวจังหวัดหนองคายนะฮะ
บิวเนี่ย ตอนนี้ติดโควิดรักษาโควิดสิบเก้าอยู่ที่หนองคาย
บิวเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังทั้งน้ำตานะครับบอกว่า
เขาเนี่ยพักอาศัยอยู่กับเอกที่เป็นเพื่อนกันมาห้าปี
แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยฮะที่ระบาดระลอกนี้นะครับ
บริษัทที่เขาทำงานอยู่ที่บิวทำงานอยู่บอกให้ work from home
บิวก็เลยกลับมาทำงานที่บ้านที่หนองคาย
จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของที่พัก
เอกก็อยู่คอนโดคนเดียวที่จรรย์สนิทวงนะครับ
เมษายนเอกกลับกรุงเทพ
วันนั้นบิวรู้สึกมีไข้ไม่สบายเลยไปโรงพยาบาล
แล้วก็ตรวจโควิดผลออกมา

ญาติพี่น้องของบิวก็ไปตรวจด้วยอีกหลายคนเลยเฮะ

นะครับก็เลยรีบแจ้งมายังเอกที่อยู่ที่กรุงเทพ

โอ้โหนอกจากเจอบิวแล้วเนี่ยญาติพี่น้องอีกหลายคนที่ติด
เมษายนเอกเดินทางไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลสิริราชโดยใช้สิทธิ์ประกันสังคมไปทั้งสองวันเลยนะฮะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแต่ไม่ได้คิวตรวจเลย
บิวบอกว่าคิวมันเต็มนะ ยี่สิบเอ็ดไปตั้งแต่ตีห้าคิวก็เต็ม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเมษาเอกก็กักตัวอยู่ในห้องนะครับของคอนโดนะครับ
โดยระหว่างนี้นะครับทางสสจหนองคายเนี่ยก็ช่วยประสานประสานกับทางสาธารณสุขที่จังหวัดกรุงเทพนะฮะสาธารณสุขวัดเจ้าอามที่กรุงเทพ
บอกว่าเออเนี่ยคุณเอกที่อยู่ที่คอนโดตรงนี้เขามาเจอคนที่หนองคายนะเขามีความเสี่ยงสูง ก็นัดประสานกัน จนได้คิวตรวจคือ ยี่สิบหก เมษายน คือวันนี้นะฮะ ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับยี่สิบห้าเมษายนเนี่ย อาการของคุณเอกเนี่ยที่อยู่ที่คอนโดที่จรัญเนี่ยเหมือนกับเขาอยู่ดีๆเขาทรุดหนักนะครับเขาโทรไปหาบิวที่หนองคายที่รักษาโควิดอยู่ที่หนองคายเนี่ยโทรไปตอนกลางคืนนะบิวบอกว่าโทรแบบคุยกันแบบ แทบคุยจับใจความไม่ได้คุยแบบไม่รู้เรื่องอะ เหมือนกับบิวอืม
เขาแบบอาการหนักแบบไข้ขึ้นสูงแต่เขาก็พูดพร่ำเพ้อจนจับใจความได้คือแค่ว่าเขาจะทนเขาจะสู้เขาจะรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ตรวจโควิดแล้วพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เนี่ยฮะ จนกระทั่งสายวันนี้ยี่สิบหกเมษายน เจ้าหน้าที่มาถึงที่คอนโดย่านจรัญสนิทวงศ์ประมาณสิบโมงมาถึงห้องพบว่าเค่ะอกอาการแย่มากหนักมากต้องปั๊มหัวใจนะฮะ แต่ไม่ทันครับ คุณเอกเสียชีวิตอยู่ในคอนโดเนี่ยฮะตอนสิบเอ็ดนาฬิกา
มันหัวข้ามเขาก็พูดมาบอกว่า

แค่คืนเดียวเขาต้องรอด แต่
จะคุยกันรู้เรื่องว่าเขาพูดว่าอะไรเนี่ยตั้งหายเวลาตั้งตั้งใจตั้งตั้งนาน

เขาไม่ไหวแล้วแน่ในเมื่อโรงพยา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

ก็ไม่มาแพทย์โทรไปเองนะครับแพทย์ก็บอกว่าแพทย์ก็ยังโดนโดน
ท้อเหมือนกันอันนี้เป็นข้อดีของผู้เสียชีวิตคือเขาเป็น
คนที่มีความผิดชอบสูงครับคนมีการศึกษาอยู่พอสมควร
เขาเตรียมเอกสารไว้แล้วพรุ่งนี้เขาจะรับเขาจะขอรับการตรวจ
แล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่โฮสเทลซึ่งไม่ทันแล้ว
คือทางครอบครัวคุณเอกเนี่ยเขาอยู่ที่สุรินทร์ตอนนี้ได้รับแจ้งข่าวแล้วนะครับค่ะ
ก็ยังทำใจกันไม่ได้ยังช็อกกันอยู่เลยนะครับ
ยืนยันว่าเป็นคนแข็งแรงมากชอบออกกำลังกายไม่มีโรคประจำตัวนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อไปว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่นะครับ
ก็รอจะรับศพนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะที่จังหวัดสุรินทร์ในคืนนี้นั่นแหละครับ
ไปหาหมอแล้วทำไมมันมันรักษาไม่ได้เหรอไม่มีคิวว่างเลยเหรอจนน้องทนไม่ไหววันนี้ ไม่มีใครเชื่อค่ะพี่น้องไม่มีต้องให้มาดูเห็นกับตาค่ะ ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าน้องแข็งแรงไงคะ
ก็ไม่คิดว่าจะเร็วคือรับไม่ได้ เป็นลูกชายคนเล็กด้วย พ่อก็ รับไม่ได้
เบื้องต้นจากการชนะสูตรของแพทย์เนี่ย
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะฮะ
แต่ทางญาติญาติทางครอบครัวทางเพื่อนเนี่ย
เพราะเขาสัมผัสคนติดโควิดเนี่ยมาหลายคนมาก
เรื่องของพิธีศพคงต้องนำไปชาปนกิจทันที

นำไปชาปนกิจที่วัดมะกอกพุทธพนลสายหนึ่งในคืนนี้เลย
เรื่องผลโควิดอาจจะต้องรอภายหลังว่าผลอย่างละเอียดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ